โรงเรียนของหนู คุณผู้ชมครับและวินาทีที่สำคัญ
ก็มาถึงนะครับเป็นวินาทีที่นักเรียนและคุณครู
จากโรงเรียนชุมชนบ้านผาผ่าจังหวัดแม่ห้องศร
จะได้รับจักรยานเจ็ดสิบคันกลับไปหรือไม่นะครับ
ขึ้นอยู่กับความร่วมมือร่วมใจของคุณครูและนักเรียนในวันนี้
ถ้าตอบถูกหนึ่งข้อรับจักรยานสิบคันมูลค่าสองหมื่นบาท
ตอบถูกสองข้อรับจักรยานยี่สิบคันมูลค่าสี่หมื่นบาท
ตอบถูกสามข้อรับจักรยานสี่สิบคันมูลค่าแปดหมื่นบาท
ถ้าโชคดีตอบถูกทั้งหมดสี่ข้อรับจักรยานเจ็ดสิบคันมูลค่า หนึ่งแสนสี่หมื่น บาท
กันนะเด็กเพราะว่า ตอนนี้เพื่อนในโรงเรียนไม่ได้มาด้วยนะลูกคุณครูด้วยนะครับ
คุณครูที่โรงเรียนก็เอาใจช่วยรวมทั้งเพื่อนด้วยว่าเราจะทำกันได้กี่ข้อในวันนี้
แต่ภาวนาว่าขอให้ถูกทั้งสี่ข้อจะได้มีข่าวดี
เด็กจะได้ไปโรงเรียนกันอย่างสะดวกสบายมากขึ้นนะครับ
แล้วก็จะได้ไม่ส่งผลกระทบต่อการเรียนการศึกษาในวันนี้
ถ้าพร้อมแล้วผมจะเลือกเฉลยข้อแรกนะครับจากเรื่อง

และคำถามสำหรับเรื่องนี้คือเพลงใดอยู่ในอัลบั้มแมงปอปีกบาง
ตอบข้อที่หนึ่งอย่าปล่อยมือค่ะ
ครูดาเลือกตอบตัวเลือกที่หนึ่งอย่าปล่อยมือ

ถูก
เพลงอย่าปล่อยมือนะครับอยู่ในอัลบั้มแมงปอปีกบาง
ทำไปได้แล้วหนึ่งข้อนะครับเพราะฉะนั้นได้รับจักรยานสิบคันมูลค่าสองหมื่นบาท

ยังค่ะ

ถ้ายังไม่พอมาลุ้นกันต่อครับคุณผู้ชมครับ

จากเรื่องโรงเรียนชุมชนบ้านผาผ่าครับ
และคำถามสำหรับเรื่องนี้ก็คือ
ทงสีใดไม่ได้อยู่บริเวณหน้าเสาทง

น้องอังเลือกตอบตัวเลือกที่สองสีชมพู
ซึ่งเป็นคำตอบที่
ถูก

ถูกครับ
เรามั่นใจแค่ไหน
ล้านเปอร์เซ็นต์ค่ะ
ที่ตอนแรกเขาบอกว่าเขามั่นใจแค่เก้าสิบ
พอเฉลยแล้วมันบอกว่ามั่นใจล้านเปอร์เซ็นต์
มันต้องให้ได้อย่างนี้สิลูกเอ้ย

เราอยากให้ได้ไปเต็มที่เลยในวันนี้นะครับคุณผู้ชมครับ
ผมจะเลือกเฉลยข้อต่อไปจากเรื่อง

และคำถามสำหรับเรื่องนี้ก็คือ
หากเปิดพจนานุกรมในสี่คำนี้จะพบคำใดเป็นคำสุดท้าย
ตอบตัวเลือกที่สองค่ะทุจริตค่ะ
น้องสุนีเลือกตอบตัวเลือกที่สองทุจริตซึ่งเป็นคำตอบที่

เดี๋ยวนะไอ้เจ้าของเรื่องตบอกยังไงลูกยังไงยังไง
เต้นค่ะ ดีใจสุดขีดเลยค่ะ
ถือว่าลูกศิษย์มาทำหน้าที่เต็มที่แล้วนะครับ
ข้อได้รับจักรยานสี่สิบคันมูลค่า
หมื่นบาท เป็นไงครูมณัฐหายเมารถไหม
ถ้าได้อีกข้อหนึ่งน่าจะหายนะครับ
ผมก็หวังว่าอย่างนั้นนะขอให้เป็นข้อที่ทุกคนเฮแล้วมีความสุขนะครับ
กับข้อที่สี่นี้นะครับคุณผู้ชมโจทย์สำหรับเรื่องนี้ก็คือ
ให้อุ้มแตงเนี่ยนะครับผ่านสิ่งกีดขวางไป
หลายด่านมากเลยนะครับ
จนมีการสับเปลี่ยนว่าผู้ชายจะต้องไปมุดลอดใต้รั้วเข้าไป
แล้วก็เพื่อเอาแตงไปวางในถังให้สำเร็จเรียบร้อย

ได้

ได้

สองนาทีสามสิบแปดวินาที

ผู้อำนวยการอาวุโสสายประกันชีวิต
บริษัทกรุงเทพประกันชีวิตจำกัดมหาชน

ผู้มีอุปการะคุณของเรา
ก่อนที่จะมอบรางวัลให้กับน้องและคุณครู
คุณอรนุษย์อยากจะกล่าวอะไรสักเล็กน้อยไหมครับ
ก็บริษัทกรุงเทพประกันชีวิตของเรานะคะก็มีนโยบายนะคะที่จะสนับสนุนนะคะ
เพื่อที่จะให้เยาวชนของเราเนี่ยนะคะได้มีการศึกษาที่ดี
แล้วก็ถึงแม้ว่าจะอยู่ในถิ่นที่ห่างไกลนะ
แล้วก็อยากจะให้น้องๆเนี่ยได้มีคุณภาพชีวิตที่ดี
เพราะว่าเยาวชนเหล่านี้ก็จะต้องเติบโตไปเป็นผู้ใหญ่ที่ดีในวันข้างหน้าค่ะ
ก็ในวันนี้นะคะบริษัทกรุงเทพประกันชีวิตเนี่ยก็รู้สึก ดีใจมากเลยนะ
ที่น้องๆก็พิชิตโจทย์ได้ทั้ง สี่ ข้อนะคะ ได้รับจักรยานไปถึง เจ็ดสิบ คันนะ คะ แล้วก็ เจ็ดสิบ คัน
อยากให้น้องๆนะคะตั้งใจเรียนนะคะเพื่อที่จะเอาความรู้นะคะกลับมาพัฒนาชุมชนของเราให้ดียิ่งขึ้นต่อไปนะคะ

และบริษัทกรุงเทพประกันชีวิตจำกัดมหาชนนะครับสนับสนุนจักรยานจำนวนเจ็ดสิบคันให้กับนักเรียนจากโรงเรียนชุมชนบ้านผาผ่าจังหวัดแม่ฮ่องสอน
มูลค่ารวมทั้งสิ้นนะครับ
สี่หมื่นบาท คุณมนัสครับ มีอะไรอยากจะกล่าวสักเล็กน้อยไหมครับในฐานะที่เป็นตัวแทนของคุณครูมาในวันนี้ครับ ครับ ผมครับ
ในฐานะโรงเรียนชุมชนบ้านผาผ่านะครับ ผมเป็นตัวแทนจากท่านผู้อำนวยการนะครับ
บริษัท กรุงเทพประกันชีวิตจำกัดมหาชนแล้วก็คุณอรนุชที่เป็นตัวแทนแล้วก็ที่ได้มอบจักรยานให้กับเด็กนักเรียนชุมชนบ้านผาผ่านะครับ
ขอบคุณเกมต่อชีวิตแล้วก็ขอบคุณกองเชียร์ทุกท่านแล้วก็ทีมงานทุกๆท่านนะครับ
ถ้าไม่มีเกมต่อชีวิตพวกเราก็ไม่ได้เห็นกรุงเทพมหานครครับขอบคุณครับ
วันนี้ต้องขอขอบคุณโรงเรียนชุมชนบ้านผาผ่านะครับแล้วก็เด็กๆทุกๆคนรวมทั้งขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีของเรานะครับก็คือกรุงเทพประกันชีวิตชีวิตที่มีความสุขมากกว่าครับขอบพระคุณมากครับ
และวันนี้นะครับต้องขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะครับได้แก่บริษัทบ้านปูจำกัดมหาชนเนสกาแฟปุ๋ยชาลีเฟรดผลิตภัณฑ์อาหารตราโรซ่าน้ำมันเชลวีพาวเวอร์ดีเซลบริษัทกรุงเทพประกันชีวิตจำกัดมหาชนบริษัทกัฟเอเนจีดีเวล็อปเมนต์จำกัดมหาชนครับ
คุณผู้ชมก็สามารถติดตามความน่ารักและความสมัครสมานสามัคคีของคุณครูและนักเรียนจากโรงเรียนต่างๆได้ในเกมต่อชีวิตนะครับ
แคมเปญพิเศษโรงเรียนของหนูได้ตลอดเดือนตุลาคมนี้ครับ
หมดเวลาลงแล้วผมชายามิชัยลาไปก่อนสวัสดีครับ ทุกคนจะต้องกินที่อยู่บนโต๊ะและอยู่ข้างหน้าของเราให้หมด
ภายในเวลาสามนาที

โอ้โหโอ้โหโอ้โห